เขาอยู่กับคุณเจเนี่ยเขาก็จะไม่ใส่รองเท้าส้นสูงก็ใส่ผ้า ก็ห่างกันสิบสามเซน ไม่แต่ผมว่ามัน

ใส่รองเท้าส้นสูงอะ ต้องให้เมสซี่เจใส่รองเท้าส้นสูง แล้วไปให้แก้ยังไงอะ จะได้เสมอกันเท่ากันเออก็เป็น แฟชั่น

ใส่อยู่ข้างในไหม พี่มดดำซื้อมาสูงขนาดนั้น แล้วหน้าแพลตฟอร์มด้วยไหม ฉันซื้อมาใหม่สูงขนาดนี้ จริง

ฮิตมาจากเพื่อนพี่มดดำหรือเปล่าพี่ดังพันกรเห็นใส่แต่

ถ้าสมมุติใส่สูงพี่จะใส่เตี้ยไหมหนุ่มเริ่มใส่รองเท้าส้นสูงไหม

ของพี่หนุ่มนี่ไม่ต้องเสริมข้างหน้านะเป็นแบบส้น แหลมส้นเข็มอย่างนี้เลย เออ

เขาบอกว่าเขาเปิดตัวคบหาดูใจกันไม่นานเท่าไหร่เนี่ยความหวานของคู่เลิฟต่างวัยก็
ก็ทำให้แบบเพิ่มดีกีความฟุ้งฟิ้งขึ้นมาเรื่อยค่ะท่ามกลางกระแสข่าวที่มีมาอย่างต่อเนื่องเลย
ทั้งเรื่องที่แบบว่าอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศเนี่ยเคยทายไว้ว่าดวงคุณเมนเนี่ยจะมีดวงสละโสดปลายปีนี้

รวมถึงเรื่องที่เจ้าตัวถูกทักว่าเนื้อคู่ตัวจริงจะต้องเป็นคนที่มีตำหนิผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว
ซึ่งไม่ใช่หนุ่มเจที่กำลังคบหาอยู่ตอนนี้สิก็เลยไปถามคุณเมย์ว่าแบบเออเป็นยังไงล่ะข่าวคราวทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไง
เขาบอกว่าเปิดตัวไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างหลังจากเปิดตัวเขาบอกก็โอเคนะคะจริงแล้วเมย์กับเจก็อยากจะคบกันเหมือนคนธรรมดาทั่วไป
คือเมย์ก็พูดไปหมดแล้วต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจ
ล่าสุดมีแฟนคลับด้วยนะคะ สร้าง ไอ จี ขึ้นมาเลยเป็น ไอ จี เมเจ เขาบอกเขาก็ดีใจมากแล้วก็ขอบคุณด้วยนะคะ อยากให้เขารักเมย์แล้วก็รักเจด้วย อยากให้ ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับพวกเราตลอดอืมอืม
ถามว่ามันมีกระแสดราม่าที่ทำให้เราบรรทอนกำลังใจบ้างไหม
ก็มีกลุ่มกลางนะเป็นกลุ่มแบบกลุ่มกลางเนี่ยเขาก็ได้มีการออกมาวิเคราะห์แล้วก็วิจารณ์กันนะ
เรื่องของความรักก็มันก็เป็นสิ่งที่สวยงามมาแหละ
จะมีบางกลุ่มเขาจะรู้สึกว่ามองแบบทางสายกลางนะเขา
มองว่าโอเคถ้าสองคนเนี่ยคบกันมันก็คงจะไม่เป็นอะไรหรอก

ยี่สิบสอง ใช่ ห่างกันสิบสามปี

สิบเซน ไอ้เมย์ก็ไม่ได้สูงขนาดนั้น
เป็นฝากความหวังไว้ว่าเป็นนักบอลที่แบบจะเป็นดาวรุ่งเป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศไทยเหมือนซิโก้เหมือนอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าวันนี้เมซี่เจฟอร์มตก

เขาก็ออกเขาก็ออกมาพูดชัดเจนนะว่าตัวเขาเองเขาก็
เขาแบบคบใครเขาก็อยากให้คนที่เขาคบอะ
ต้องดีขึ้นสิไม่ใช่ทุกอย่างแล้วจะลง
เขาก็บอกว่าเขาก็เป็นกำลังใจให้ในการที่เขาจะแบบ
เตะฟุตบอลเป็นอะไรอย่างนี้ พี่จะบอกให้ไอ้
พูดอย่างนี้พูดได้อันนี้คือพี่พูดเป็นกลางนะ พี่พูดเป็นกลางนะพี่พูดเป็นกลางนะ

ไอ้เมย์หยุดส่งมาด่าฉันด่งมาด่ากัญชัย เบอร์อยู่ ไม่ใช่ สมมติเอาผมถามว่า

ไม่มีหรอก ถามว่าการกระทำผมอะ มันได้ไหมแต่ถ้าเกิดผมจะโดดเรียนไปหาล่ะ เออนี่ไง บางทีมันไม่ได้เกิด
ขึ้นจากเมย์นะ อาจจะเกิดจากสิ่งรอบข้างเองก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เนี่ยมันเป็นบททดส มันอาจจะเกิดจากสิ่ง
ไม่แต่ล่าสุดที่ผ่านมาเมืองทองเพิ่งแข่งไปเมื่อคืน

เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าก็ยังวิ่งได้เต็ม ยังวิ่ง
คือคือทุกสิ่งทุกอย่างอะพี่ว่ามันขึ้นอยู่ที่บุคคลสองคนว่าจะต้องแบบ

พี่บางคนพอมันถึงจุดหนึ่งเขาอาจจะรู้

แล้วดูแบบอุ๊ยสนุกจังเลยแบบไม่เคยเจอแบบ
ผมว่าคุณเมย์เขาคบแบบเหมือนกับอาจจะแบบมีหลากหลายมาเยอะแล้วไง

อย่างเช่นคนที่รวยก็มีแล้วหล่อขาวอย่างนี้

หรือบางทีอะไรรู้ไหม อายุสามกว่าแล้วมีเด็กยี่สิบสองนี่บาง

ฉันเคยติดเด็ก เดี๋ยว หมายถึงว่าเด็กห่างกันเป็นสิบปีอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยใช่ไหม ชอบเด็กๆอยู่แล้วป่ะ เขาชอบ

เด็กแบบมัธยมอะไรอย่างนี้

คือแบบว่ายิ่งเด็กบางทีมันอาจจะกระชุ่มกระชวยมากนึกออกป่ะมันอาจจะแบบว่าเป็นไปได้หรือเปล่า

เหมือนมาเติมบางส่วนที่ชีวิตฉันไม่เคยเจออะไรแบบนี้จริงนะ ปกติจะต้องมี
แต่แบบว่าผู้ชายมาเอาใจถ้าสมมติเรามีแฟนเด็กเนี่ยไม่แน่ นะเว้ยเรา ต้องไปตามเขาสนุกจะ ตาย เออ อืมอืมพี่นี่ดูดิเปลี่ยนการแต่งตัวด้วยนะเห็นปะ อย่างปกตินี่ออกข้างนอกต้องบอกว่าเป็นแบบพี่พี่เมย์ต้อง เป็นผู้หญิง เซ็กซี่ต้อง แต่งตัวสวยแบบแบบหรูตอนนี้เปลี่ยนแบบใส่เสื้อ ยืดกางเกงขาสั้นรองเท้าผ้าใบเขาก็จะน่ารักเป็น ใช่สาว นั่นนะเซ็กซี่นะ เดี๋ยว ของขึ้นมาเลย
แต่ก็เป็นกำลังใจให้นะความรักก็เป็นสิ่งที่ดี